สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้บ้านใครน่ะที่มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะค่ะสำรวจหน่อยว่ากิ่งก้านเนี่ยเขายื่นออกไปมากหรือเปล่า
เพราะฝนที่ตกลงมามาพร้อมกับลมแรง
กิ่งก้านตกลงมาเป็นเรื่องเป็นราวนะคะตกใส่รถตกใส่คน
ช่วงนี้ลมแรงฝนก็แรงฝนยังอยู่นะ
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดพาเอาความชื้นมาเป็นฝนในพื้นที่ค่ะ
ฝนวันนี้ตกยังไงสายสายเริ่มเลยที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก
วันนี้ฝนเริ่มตั้งแต่สายเลยนะคิดดูสิไม่ให้เตรียมตัวเลยเหรอ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายเป็นต้นไปค่ะฝนเพิ่มเติมที่พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนภาคใต้
ยังคงมีฝนนะคะแต่ฝนไม่เท่าพื้นที่ทางตอนบนของประเทศค่ะ
วันนี้ดูเรื่องของคลื่นหน่อยนะคะคลื่นในทะเลอันดามันยังคงน่าเป็นห่วงอยู่เลย
เพราะว่าจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสี่เมตรจุดที่เป็นสีชมพูม่วง
แต่อ่าวไทยนะคะดูเหมือนว่าจะลดลงเล็กน้อย
แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีเพราะว่าสูงประมาณสามเมตรเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งก่อนนะจ๊ะ
ช่วงนี้อุณหภูมิอากาศไม่ร้อนมากค่ะเพราะว่าฝนตกลงมาเฉลี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส